สวัสดีเป็นทางการนะครับก็ติดตามเชียร์ทีมไทยได้วันพรุ่งนี้นะครับ
ในการที่จะเล่นกับพม่าซึ่งเป็นการบุกไปเยือนนะครับ
ซึ่งโปรแกรมสำคัญเกมแรกของรอบรองชนะเลิศนะครับ
วันนี้มีผลมาฝากด้วยนะครับคู่แรกนะครับ
ก็เป็นเกมระหว่างทางอินโดนีเซียกับทางเวียดนามนะครับ
ซึ่งปรากฏว่าอินโดนั้นเอาชนะไปได้สองต่อหนึ่ง
ขณะที่ทีมไทยนะครับการลงซ้อมครั้งสุดท้ายนั้น
เน้นย้ำเลยนะครับนอกจากการเล่นเพื่อเป็นแชมป์แล้วนะครับ
แชมป์นี้ก็จะเป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
และเป็นการเทิดพระเกียรตินะครับให้กับในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยนะครับติดตามรายงานจากคุณเกิดชัยคุณโทครับ โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองนะครับแถลงข่าวพร้อมกับกุนซือของเมียนมานะครับโดยตั้งเป้านะครับเกมนัดแรกที่จะพบกับเมียนมาในรอบรองชนะเลิศจำเป็นจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้ครับ โค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองหัวหน้าผู้ฝึก
ทีมชาติไทยกับเกรซซิเซ่กุนซือชาวเยอรมันของเมียนมาร่วมแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมระหว่างทีมชาติไทยพบกับเมียนมาในฟุตบอลชิงแชมป์อา
เซียนซูซูกิครับ สองพันสิบหก รอบรองชนะเลิศนัดแรกในวันพรุ่งนี้ที่สนามทูวันนาสเตเดียม
โดยแก๊สซิเซกุญซือของเมียนมาร์เปิดเผยว่าทีมไทยคือทีมที่แข็งแกร่ง
ซึ่งในเกมที่จะเจอกันต้องเล่นด้วยพละกำลังที่มากกว่าทุกนัด
หวังว่านักเตะทุกคนจะสามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาในเกมนี้
ขณะที่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองเปิดเผยว่าทีมไทยไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเก็บชัยชนะให้ได้
แต่อย่างไรก็ตามจะไม่ประมาทเพราะการเล่นในบ้านของเมียนมาร์ที่มีแฟนบอลหนุนหลัง
และเป็นทีมพลังหนุ่มทีมไทยจะต้องเล่นให้ดีที่สุดด้วยเช่นกัน

ส่วนในช่วงเย็นทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมเป็นครั้งแรกที่สนามทูวานาสเตเดียม
สังเวียนแข่งขันจริงของทีมชาติไทยกับเมียนมาร์
โดยก่อนซ้อมโค้ชซิโก้กิติศักดิเสนาเมืองได้เผยว่า
การซ้อมวันนี้ต้องการให้นักเตะได้สร้างความคุ้นเคยกับสภาพสนาม
เพราะวันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่ได้ซ้อมสนามแข่งขันจริง

ได้ถูกจำหน่ายหมดเกลี้ยงกว่า สามหมื่นสองพัน ที่นั่ง
โดยในส่วนของแฟนบอลไทยได้ หนึ่งพัน ที่นั่ง
และได้ถูกจำหน่ายไปหมดแล้วด้วยเช่นกัน

รายงานจากเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา